คราวนี้จะพาบินลัดฟ้าไปเที่ยว
กรุงโซประเทศเกาหลีใต้เลยคุณผู้ชม
รับรองว่าถ้าเกิดดูรายการตลอดข่าวเช้านี้แล้วเนี่ยนะคะ
เหมือนว่าเราได้ไปเที่ยวสถานที่นั้นจริง
พาไปดูสถานที่ชิคสถานที่สวยงาม
ไปกับโอปป้าคนนี้เลยสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ พิธีเปลี่ยนเวรยามของราชองครักษ์หน้าพระราชวังเคียงบกกุงกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวเกาหลีใต้
ที่ไปรอชมกันจำนวนมาก โดยจะจัดขึ้นทุกวันยกเว้นวันจันทร์ และขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ที่ประตูควางฮวามุนประตูแทฮันมุนและประตูดนฮวามุน
เมื่อเดินเข้าไปด้านในเราก็เหมือนได้สัมผัสถึงความเป็นเกาหลี
เพราะพระราชวังที่นี่ถูกตกแต่งและสร้างขึ้นเพิ่มเติม
คล้ายกับของเดิมและยิ่งมีนักท่องเที่ยวแต่งกายด้วยชุดฮันบก
ประจำชาติของประเทศเกาหลีใต้ด้วยแล้ว
เหมือนเราได้เดินย้อนกลับไปในอดีต
ที่ประเทศเกาหลีใต้ยังมีระบบการปกครอง
โดยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ
พระราชวังภาคเหนือเป็นพระราชวังหลัก
หรือพระราชวังหลวงของราชวงศ์โชซอน
ในช่วงรัชสมัยของราชวงศ์โชซ
โดยพระราชวังเคียงบกกุงตั้งอยู่ด้านทิศเหนือสุด

และยังถือเป็นพระราชวังที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดอีกด้วย
พระราชวังแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี
คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ โดยชองโดจอน
สำหรับประทับว่าราชการของพระมหากษัตริย์
และเหล่าเชื้อพระวงศ์ของเกาหลีมาโดยตลอด

โดยพระเจ้าแทจงและเป็นพระเจ้าแซจงมหาราช

ถูกเพลิงเผาวอดในช่วงที่ญี่ปุ่นบุกประเทศเกาหลี
พระราชวังมีเนื้อที่ ห้าล้านสี่แสน ตารางฟุต
โดยในช่วงต้นราชสกุลโชซอน
มีตำหนักอาคารมากถึง สองร้อย อาคาร
กระทั่งปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่กองทัพญี่ปุ่นบุกรุกประเทศเกาหลี
ตำหนักต่างได้ถูกทุบทำลายถูกเผาทิ้งไปเป็นจำนวนมาก
ก่อนที่จะได้รับการบุรณะซ่อมแซม
และสร้างพระราชวังขึ้นมาใหม่ในแบบฉบับเดิม
โดยในปัจจุบันมีตำหนักทั้งสิ้น สิบ ตำหนัก
จากนั้นก็ไปเดินตลาดเที่ยวถนนซำจองดงกิว
ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังเคียงบกกุง
มีความยาวโดยประมาณ สาม กิโลเมตร
เป็นถนนที่เรียบเรียงไปด้วยบ้านชาวเกาหลีแบบดั้งเดิม
ที่ได้รับการออกแบบและปรับปรุงใหม่
การผสมผสานกันระหว่างแบบดั้งเดิม
และทำให้ทันสมัยได้อย่างลงตัว
เพื่อสร้างบรรยากาศให้สวยงามและไม่จำเจ
ตลอดสองข้างถนนจะมีร้านกาแฟ
แกลลอรี่ ร้านค้างานศิลปะและหัตถกรรม
ร้านค้าสินค้าอื่นร้านอาหาร
และรวมไปถึงหอแสดงผลงานทางศิลปะจำนวนมาก
รวมทั้งยังมีเสื้อผ้าและอาหารการกินอีกมากมายด้วย
และถ้ามาเกาหลีแล้วไม่มาที่นี่ก็ไม่ได้

ช้อปปิ้งอันดับต้นของประเทศเกาหลีใต้
เป็นศูนย์กลางแฟชั่นของคนเกาหลี
สินค้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังหรือไม่ดัง
ระดับราคามีตั้งแต่ถูกยันแพงมาก

ก็จะเลือกซื้อเครื่องสำอางและที่มาร์คหน้า
รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำจากว่านหางจราเข้
แถมยังมีโปรโมชั่นต่างๆดึงดูดให้เราเข้าไปเลือกซื้อ

และอีกหนึ่งจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของกรุงโซ
นั่นก็คือโซทาวเวอร์
หรือหอคอยเอ็นโซหรือนำซันทาวเวอร์

เป็นจุดท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญ

เพราะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นทั่วทั้งกรุงโซล
มีความสูงจากฐานหอคอยประมาณ สองร้อยสามสิบหก เมตร
และมีความสูง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร จากพื้นดิน
คนที่มาเที่ยวที่นี่ส่วนมากจะเป็นคู่รัก
ชาวเกาหลีและนักท่องเที่ยวต่างชาติ

เตรียมกุญแจไปคล้องตรงรั้วข้างบนโซทาวเวอร์

หากคู่ใดที่ได้มาคล้องกุญแจที่นี่
จะรักกันยาวนานตลอดไป
สมัยแรกนิยมใช้กุญแจเล็ก

และชื่อของคู่รักลงไปในกุญแจ

เริ่มมีการพัฒนาอุปกรณ์การคล้อง
เป็นเคสโทรศัพท์มือถือบัตรทีมันนี่
โซ่จักรยาน พลั่วและกุญแจแปลกๆ
อีกหลายอย่างที่คู่รักรุ่นใหม่สามารถคิดได้
และนำไปใช้แทนลูกกุญแจ
จากจุดคล้องกุญแจของคู่รักแล้ว
ถ้าอยากชมวิวโซแบบ สามร้อยหกสิบ องศา

โดยต้องเสียค่าขึ้นประมาณ แปดพัน วอนต่อคน

จะเป็นร้านขายของที่ระลึกร้านกาแฟ
สำหรับท่านผู้ชมที่เห็นแล้วอยากไปท่องเที่ยวบ้าง

เท่านี้คุณก็สามารถท่องเที่ยวได้

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน